ผมประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการครับ
ผมรบกวนฝ่ายโสดเตรียมสไลด์เลยนะครับ ท่านประธานครับผมขอสงวนความเห็นในการตัดงบประมาณของสำนักนายกรัฐมนตรีในส่วนของกรมประชาสัมพันธ์
ในโครงการที่ชื่อว่าพัฒนาการให้บริการสื่อวิทยุโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงผ่านเทคโนโลยีสื่อผสม
จำนวนงบประมาณ ห้าสิบสี่ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทครับ
ผมขอสไลด์เลยครับ พูดให้เห็นภาพครับท่านประธาน
โครงการนี้จะเป็นการทำแอปพลิเคชันที่จะให้ผู้ที่ดาวน์โหลด
สามารถดูรายการสดและรายการย้อนหลังของกรมประชาสัมพันธ์
จุดประสงค์ก็เพื่อให้มีผู้ชมมากขึ้นครับ
ผมจะชี้ให้เห็นว่าโครงการนี้เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์สิ่งที่หน่วยงานต้องการ
แม้แต่น้อยและไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่โครงการนี้จะประสบความสำเร็จ
ต่อให้ไม่มีโควิดโครงการแบบนี้ก็ยังต้องถือว่าเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุ
ยิ่งมีโควิดด้วยแล้วยิ่งไม่ควรปล่อยให้งบแบบนี้ถูกนำไปใช้ในโครงการที่เปล่าประโยชน์เช่นนี้ครับ
ผมจะเริ่มวิเคราะห์โครงการนี้จากมิติที่ใหญ่ที่สุดและเล็กลงมาเรื่อยๆครับท่านประธาน
เรามาลองดูสถิติตัวเลขกันนะครับขอสไลด์ถัดไปนะครับ
จากสถิติในปี สองพันยี่สิบ จะพบว่าค่าเฉลี่ยของแอปทั่วโลก คนที่ดาวน์โหลดแอปทั้งหมดเมื่อผ่านไป เจ็ด วัน
จะเหลือคนแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ยังใช้แอปนั้นอยู่
และเมื่อผ่านไป สาม เดือนจะเหลือเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ยังใช้แอปพลิเคชันนั้นอยู่
พูดง่ายคือร้อยคนที่ดาวน์โหลดแอปลงเครื่องเมื่อผ่านเจ็ดวันจะเหลือผู้ใช้เพียงแค่สิบคน
และเมื่อผ่านไปสามเดือนจะเหลือผู้ใช้เพียงแค่ห้าคนเท่านั้นครับ

อีกสถิติหนึ่งครับเป็นสถิติในปีนี้เลยครับแกนตั้งคือช่วงอายุนะครับ
สีแดงคือจำนวนแอปที่มีในสมาร์ทโฟนโดยเฉลี่ย
สีน้ำเงินคือจำนวนแอปที่ใช้จริงโดยเฉลี่ย
สรุปสั้นคือกลุ่มคนที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป
จะใช้งานแอปเพียงแค่ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของที่มีในสมาร์ทโฟนตัวเองเท่านั้น
ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านลองคิดดูก็ได้ครับ
ว่าเรามีแอปในมือถือกี่แอปและเราใช้จริงกี่แอป
สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือยุคที่ใครๆก็ต้องทำแอปเป็นของตัวเอง

ที่นึกอะไรไม่ออกก็ต้องทำแอปทำแอปไม่ต่างจากยุคฟองสบู่ ดอทคอม

และถึงวันนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่าบรรดาแอปต่างๆนับหมื่นนับแสนนับล้านเนี่ย
มันก็เหลือผู้อยู่รอดที่มีผู้ใช้งานจริงเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้น

หรือว่าเราจะเปิดแอปของสำนักข่าวนั้นๆขึ้นมาดูข่าวครับ
ต่อไปมิติที่สองครับที่แคบลงมาหน่อยครับ
ว่าตัวหน่วยงานเองมีศักยภาพแค่ไหน
และการทำแอปมันทำให้คนดูเพิ่มขึ้นจริง ๆ หรือ

จากช่องทีวีดิจิทัลทั้งหมดมาตลอด
และแม้กระทั่งในเดือนมิถุนายนที่เราได้ดูฟุตบอลยูโร สองพัน
ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์กันทั้งเดือนเนี่ยนะครับ

ลองมาดูโซเชียลมีเดียของกรมประชาสัมพันธ์ครับ
ในเพจ Facebook มีคนกดไลค์ประมาณ สองแสนหกหมื่น ไม่เลวครับ
แต่วีดีโอต่างมียอดวิวเฉลี่ยหลักพัน
ยอดกดไลค์อยู่ที่หลักร้อยหรือแม้กระทั่งหลักสิบ
ไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดผู้ติดตามเท่านั้น

ในช่อง YouTube มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ สองหมื่น คนครับ
แต่ยอดวิวหลักพันหลักร้อยหลักสิบ
ต่ำสุดที่ผมเห็นคือสามวิวครับ

ผมลองรวบรวมสถิติที่ชัดเจนจาก YouTube ของกรมประชาสัมพันธ์

เฉลี่ยแล้วหนึ่งคลิปจะมีคนดู หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ครั้ง
คนดูคลิปเฉลี่ยคลิปละ ห้าหมื่น ครั้ง
เฉลี่ยหนึ่งคลิปมีคนดู เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ครั้ง

ถึงแม้ว่าทั้งสองช่องจะมีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองนะครับ
ก็มีเพียงแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ดังนั้นปัจจัยที่ทำให้สองช่องนี้มีคนดูเยอะ
แทบจะไม่เกี่ยวอะไรกับแอปพลิเคชันเลย
แล้วจะถามว่าทำยังไงให้ช่องมีคนดูมากขึ้น
คำตอบง่ายมากครับถามใครใครก็ตอบได้ครับ
คือไปทำคอนเทนต์ให้มันดีขึ้นครับ เพราะถ้าการมีแอป
เนี่ยสามารถเพิ่มคนดูได้จริงผมคิดว่าที่ผ่านมาหลายๆช่องคงไม่ต้องเอาทีวีดิจิตอลมาคืนสัมปทานหรอกครับ สไลด์ถัดไปครับ และถ้าท่านใดยังคิดว่าการมีแอปมันช่วยได้นะครับ
กรมประชาสัมพันธ์มีแอปอยู่แล้วสองแอปครับ
ยอดดาวน์โหลด ห้าพัน กับ หนึ่งร้อย
ข้างล่างเป็นคอมเมนต์จากประชาชนท่านหนึ่งที่เขียนเอาไว้ว่า

ขอสไลด์ถัดไปครับผมลองสมมุติครับ
ว่าถ้าหน่วยงานยังจะดื้อดึงทำแอปอันนี้ขึ้นมาจริงๆ

เฉลี่ยออกมาแล้วจะทำให้เรามีต้นทุน สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบสอง บาท
ในการดึงผู้ใช้งานแอปหนึ่งคน
และยังไม่รวมค่าบำรุงรักษาต่าง

ลองฝ่าไปคิดดูครับว่างบเพื่อการประชาสัมพันธ์แบบนี้มันคุ้มค่ากับการใช้งบประมาณหรือไม่
มาถึงมิติสุดท้ายครับท่านประธานคือตัวโครงการ
โครงการนี้กับเงินห้าสิบสี่ล้านบาทมันสมเหตุสมผลหรือไม่
ถ้าเราลองไปดูในตัวแอปนะครับเราจะรู้ว่าเป็นแอปที่ใช้ต้นทุนน้อยมาก
ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วที่ช่องทีวีทั่วไปควรจะมีอยู่แล้วทั้งหมด
แต่ในรายละเอียดที่งบที่กรมประชาสัมพันธ์ขอมาครับขอสไลด์ถัดไปครับ
กับมีรายการฮาร์ดแวร์เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับทั้งอุปกรณ์เข้ารหัสสัญญาณสำหรับถ่ายทอดสด
เฉพาะฮาร์ดแวร์ก็ปาเข้าไปสามสิบสองล้านแล้วครับ ขอมาอย่างกับไม่เคยมีสถานีโทรทัศน์ของตัวเองมาก่อน
และทั้งทั้งที่บนเว็บของกรมประชาสัมพันธ์ก็มีระบบการดูรายการสดผ่านอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วครับ
โดยเฉพาะข้อสุดท้ายนะครับอาจจะอ่านไม่ออกนะครับ
เป็นค่าพัฒนาระบบและจัดทำกระบวนการและแอปพลิเคชัน สิบห้า ล้านบาท
ตั้งงบมาสองล้านผมเชื่อว่าคนยื่นซองเป็นสิบครับ
แล้วถามผมจริงถ้าของงบแบบนี้มาสองล้านผมก็ไม่ให้ครับ
เพราะถ้าจะให้สองล้านนะครับผมว่าให้กรมเอาไปฝึกอบรมจรรยาบรรณสื่อให้คนในองค์กรน่าจะดีกว่าครับ

ท่านประธานครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือหน่วยงานที่มีงบประมาณปีละกว่า สองพัน ล้าน
มีช่องทีวีดิจิทัลของตัวเองที่ไม่ต้องจ่ายค่าสัมปทาน
แต่พอวันหนึ่งผู้บริหารอยากนึกจะทำอะไรชิคๆคูๆแต่กลับมีวิสัยทัศน์ที่ล้าหลังไปเป็นสิบปี
ตามไม่ทันว่าตอนนี้โลกมันไปถึงไหนแล้ว
ไม่ดูพฤติกรรมผู้บริโภค ไม่หันมาดูตัวเองว่าคอนเทนต์ที่ทำมีคุณภาพแค่ไหน
สุดท้ายแทนที่จะพัฒนาคอนเทนต์ตัวเอง กลับเอามาใช้ในโครงการที่ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้
ผมพนันได้เลยครับว่าถ้านี่เป็นบริษัทเป็นธุรกิจของผู้บริหารหน่วยงานเอง
ท่านไม่มีทางใช้เงินห้าสิบสี่ล้านบาทกับโครงการแบบนี้แน่นอน
ผมยังขอวิงวอนเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ
อย่าปล่อยให้หน่วยงานที่ใช้งบประมาณโดยไม่เคารพเงินภาษีของประชาชน